สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่นัทชาค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ สภาพอากาศดี
เหลือเกินค่ะฝนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะหลายพื้นที่ยังคงมีเมฆมากค่ะส่วนอากาศดี
อย่างนี้นะคะเกิดจากลมหนาวจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยของเราค่ะในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะยังมีหนึ่งภูมิภาคที่ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอยู่
นั่นก็คือภาคใต้ค่ะมีเก้าจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษนะคะ
ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ระนองชุมพรพังงาสุราษฎร์ธานีภูเก็ตนครศรีธรรมราชกระบี่และสงขลาค่ะ
ซึ่งฝนในภาคใต้เนี่ยเกิดจากการที่ลมทะเลนะคะหอบนำความชื้นเข้ามาทำให้เกิดฝนในหลายพื้นที่
ถ้าบริเวณไหนมีฝนตกนะคะ คลื่นอาจจะสูงราว สอง เมตรค่ะ There will be less rain in the north and the central, plus a cloudy sky in some places, unlike the southern area where heavy rain still.